ซึ่งแน่นอนกระแสข่าวที่เมื่อวานนั้นถือว่าเป็นสิ่งน่าสนใจมากก็คือการออกมาพูดของทางโคชเตี้ย
สะสมพบประเสริฐนะครับเกี่ยวกับกรณีของการตกชั้น ห้า ทีมในซีซั่นนี้มันส่งผลกระทบอะไรบ้าง
เช่นเดียวกันมิรวรรณรายวัชนะครับมีโอกาสไปร่วมงานนี้แล้วก็ขอนะครับให้กับสโมสรใหญ่ๆที่มีนักเตะทีมชาติเนี่ย
ปล่อยตัวนักเตะทีมชาติมาร่วมซ้อมกับทีมชาติครับ
อันนี้เรามาดูเรื่องราวของผลนะครับ การตกชั้นไทยลีกที่เรามีการเปิดโหวตกันด้วยนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาแล้วก็มีการปิดไปเป็นที่เรียบร้อย
มีผู้โหวตมาครับ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ คนนะครับสรุปแล้วครับเห็นด้วย สองพันสามร้อยห้าสิบห้า คน แล้วก็ไม่เห็นด้วย สองพันห้าร้อยสิบเก้า คน
คิดเฉลี่ยออกมานะครับเห็นด้วย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่เห็นด้วย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์